ตอนนี้กำลังเป็นเป็นเรื่องของของตำรวจอยู่ครับซึ่ง
ซึ่งเขากำลังตามตามเรื่องนี้อยู่ ทำไมถึงตัดสินใจเข้าไปแจ้งความ เราเราก็มีเดี๋ยว

ก็ทำงานสื่อมาด้วยเหมือนกัน
ครับเป็นดีเจแต่ก่อนเรียนนิเทศศาสตร์แล้วก็เขียน
ข่าวเราก็รู้สึกว่าการเขียนข่าวที่มันเป็นเรื่องจริง
มันก็คนอ่านมันก็อ่านแล้วก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง
หรือบางทีข่าวที่ไม่เป็นเรื่องจริงบางทีคนอ่าน
เพราะว่าเข้าใจว่า อย่างที่แรกเรา
คือตอนแรกเนี่ยที่ไม่ได้แจ้งคือต้องต้องพูดอย่างนี้ว่า
ตอนแรกก็มีข่าวเอ่อเรื่องที่จุ๋ยท้องออกมา ซึ่งจุ๋ยเองผมเองก็ออกมา
ว่าไม่ได้เป็นความจริงนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็

ก็เป็นการกลับมาชี้แจง
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือหลังจากที่ชี้แจงไปแล้ว
ก็ยังมีข่าวที่ไม่เป็นความจริงออกมาอยู่
แบบนี้คือเราคนอ่านก็อ่านแล้วเข้าใจผิด เกี่ยวกับเรื่องราว
ครับผม มันส่งผลกระทบกับเรา จริงๆก็ไม่ได้สภาพจิตใจแย่แย่ละอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็ให้กำลังใจทุกคน มันส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้าง

ทำไมลงข่าวอย่างนี้ทำไมทำไมแย่ขนาดนี้

แต่เราก็ไม่ ยังไงครับแม่ขา ไม่ห้องงานครับก็งานที่ที่ทำก็ทำอยู่ตามปกติ
เพื่อเจอเรื่องเยอะขนาดนี้มีคิดแบบวางแผนจะแต่งไหมคะปีหน้า ที่เราเคยพูดไว้
จะได้จะได้แก Grand opening ไปเลย จะมี grand opening แบบว่าแต่งงานประกาศแต่งงานอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมแล้วบอก เมื่อก่อนอันนี้เคยบอกว่าปีหน้า

ก็บอกกันก็

แสดงว่ามีครอบครัว เอ่อ

จริงเราก็ ให้กำลังใจเราก็ปกป้องในส่วนที่เราปกป้องได้
มีคนที่มาถามอะไรเงี้ยเราก็บอกว่ามันไม่จริง
เอ่อหรือถ้ามีโอกาสที่ได้มาพูดต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชน
ก็ถามอะไรที่มันไม่ไม่จริงหรือเราแก้ข่าว
ได้เราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับก็
เขาก็เป็นคนที่ผมแคร์เขาก็เป็นคนที่ผมรัก
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่อยากให้คนมามองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ไม่ได้คุย